ส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ตอนแรกเรือนขวัญพี่แจ๊คพี่พลอยนะ
เห็นรูปแล้วก็ขนลุกเหมือนกัน
กับภาพภาพนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูกันแบบชัด

ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในภาพภาพนี้คุณผู้ชม

คือตอนแรกเราไม่ทราบว่าเป็นใคร
เพราะว่าเราตกใจว่าภาพมันถ่ายผิดหรือเปล่า

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคืออะไรนี่คือภาพที่พี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม

เป็นภาพของนักแสดงตลกชื่อดัง

เป็นภาพของอาถั่วแระเชิญยิ้มนะ
เดินทางไปไหว้หลวงพ่อช้างที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเทรา
ภาพนี้ทีมงานของคุณอาถั่วแระเนี่ยเป็นคนถ่ายเอาไว้
แล้วพอเอาภาพมาดูคุณผู้ชม
มันขนลุกสู้ไปเลยอะ
ตอนแรกเวอร์ชันภาพแรกมันเป็นแบบว่าเออเป็นปกติ

ว่าแสงสะท้อนหรือมันอะไรยังไง เออมันคล้ายอันนี้เขาบอกนะ
มันคล้ายกับเป็นเสียงพ่อแก่เนี่ย
ครอบอยู่ตรงศีรษะของอาโถและพอดีเลย

เป็นอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า มันมีเครา
คือพี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยโทรไปถามเลย
ส่วนตัวเห็นภาพตอนแรกคุณอาเองก็ตกใจเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นภาพที่ไม่มีศีรษะก็จริง
แต่กลับเป็นเสียงพ่อแก่มาครอบแทน
พร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้มันมักจะมีเรื่องราวขนลุกขนลุกแบบนี้
เกิดขึ้นในชีวิตของอาโทเล็กอยู่บ่อยเหมือนกัน
เขาบอกเกิดขึ้นตลอดเวลาเอาไปฟังค่ะ
การแบบนี้มีมานานแล้วนะบางคนก็เห็นเราเป็นพ่อแก่เรามีหนวดมีเขา
แต่เราก็ระงับใจเรา

และศิลปินอะไรเราทำหมดแหละมัน
ไม่ใช่ อัปมงคลที่ว่าอุ๊ยคอขาดมันไม่ใช่ไม่ใช่ กลับกลายมาเป็นเสียงพ่อแก่ที่ตอนเราไปครอบกันอะไรกัน

หลายคนเห็นภาพกันไปก็ตกใจในโซเชียลวิจารณ์กันสนั่นมาก

แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วของอาถั่วแหละก็บอกว่าเชื่อว่าเป็นส่วนดี
ชื่อว่าเป็นสิริมงคลพ่อแก่มาดูแลมาปกปักรักษาแบบนี้
อันนี้เป็นความเชื่อแล้วแต่ส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าตัวเนาะก็จะได้รู้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งอาถั่วแระเนี่ยมันก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นกับตัวแกนะ